พัทธลุงฝนกำลังจะตกและมีลมแรง
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยว
เดินขึ้นไปชมบรรยากาศยามเย็นบนยอดเขาอกทะลุ
แล้วทีนี้พอลมมันแรงเนี่ยมันพัดทำให้หินเนี่ย
หล่นใส่หัวของนักท่องเที่ยววัยรุ่นคนหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทธลุงก็เร่งเข้าช่วยเหลือ
นายสิทธินนท์สู่พิพักษ์อายุสิบห้าปี
ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากหินตกใส่ศีรษะ
ขณะที่ปีนยอดเขาอกทะลุสถานที่ท่องเที่ยว

พร้อมกับเพื่อนอีกสิบคนที่ไปเที่ยวด้วยกันนะฮะ

พบผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการสลึมสลือแล้ว
มีบาดแผลบริเวณศีรษะแล้วก็ที่คางด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เปรย์หามผู้บาดเจ็บลงจากยอดเขา
ซึ่งต้องลงบันไดถึง หนึ่งพันหกสิบหก ขั้น
อย่างทุลักทุเลเพราะเป็นเส้นทางลาดชัน
แล้วมันก็มืดมันก็ดึกแล้วนะครับ
เพื่อนผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่า
พวกเขาเองกับผู้บาดเจ็บรวมแล้ว
กว่าคนได้ชวนกันมาเที่ยวบนยอดเขาอกทะลุ
โดยเดินขึ้นบันไดมากว่า หนึ่งพัน ขั้นแล้ว
ก่อนจะไต่เชือกขึ้นไปยังจุดสูงสุดบนยอดเขา

จนกระทั่งเริ่มค่ำก็เลยชวนกันลงแล้วนะ
ชวนกันลงมาแล้วระหว่างทางที่ไต่เชือกเนี่ย
มีหินมันหล่นลงมาพอดี
เนื่องจากตอนนั้นนะครับคือฝนกำลังจะตก
และลมมันพัดกระโชกแรงมานะฮะ
ทำให้หินบางส่วนที่มันกร่อนนั้นตกใส่ศีรษะของเพื่อน
จน เนี่ยฮะพลาดตกลงมาติดอยู่กับตาข่ายระหว่างช่องลม นะครับ

ไม่มีใครที่มีความชำนาญในการช่วยเหลือเลย
แต่โชคดียังมีโทรศัพท์ยังมีสัญญาณ

เจ้าหน้าที่ก็โอ้โหวิ่งขึ้นบันไดไปพันขั้นเลยคุณ

แล้วก็ไปเจอผู้บาดเจ็บแล้วก็รับผู้บาดเจ็บลงมานะฮะ
ผมยืนอยู่หลังมันผมกำลังกำลังจะลงมาตามมัน
มันยืนยืนตรงอยู่แบบนี้เหมือนยืนยืนพิงอยู่
แล้วก็รอคนข้างล่างกำลังจะขึ้นไป
แล้วก็มันหินผมหันมาเห็นหินไหลลงมา
แล้วมันก็ซุดอะครับซุดนิดนึงแล้วก็มันก็
พี่เขากำลังนั่งอยู่ข้างหน้าผมเพราะว่าเขากลัวไม่กล้าลง
เขาก็คือแบบพอนั่งรอขึ้นมาด้วยเขากำลังจะดึงดึง

ไหลลงไปเรื่อยตรงนั้นพอถลายเหตุการณ์ถลายผม
ไม่ทันได้เห็นครับ เพื่อนอยู่ข้างล่างกิ้งลงมา แต่มี

เป็นหินที่ไม่ได้แข็งมากหินมันผุได้ครับหิน หินกับดินนะ

ไปท่องเที่ยวใน

หินเหินอะไรบางทีมันผูกมันกร่อนได้ตามธรรมชาติของเขานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวผู้บาดเจ็บรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
ล่าสุดอาการของน้องสิทธินนท์ปลอดภัยแล้วนะครับ